ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีห้าครึ่งที่ผ่านมาครับที่สัตหีบนะฮะผู้ชายคนหนึ่ง
ท่าทางเมื่อคืนนี้จะฉลองปีใหม่หนักไปหน่อยนะครับนอนอยู่ริมฟุตบาทนะฮะแถวแถวร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพของผู้ชายคนนี้
นะครับ นี่ อากาศคงเย็นด้วยอะ
ไหมพี่ อะพี่ครับ ทำไมมานอนอย่างเงี้ย ไหวไหมเนี่ย
นอนครับเข้าใจว่านอนครับมานอนมานอนอะไรข้างหน้าเซเว่นนะพี่
ไหวไหมครับ อ๋อลุกอยู่ลุกอยู่ ยังได้รู้อยู่รู้อยู่
โอเคลองลุกลุกขึ้นกลับบ้านก่อนพี่ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เขาอาจจะง่วงเฉยหรือเปล่าคะ ไม่รู้แกจะจำบ้านเลขที่ได้หรือเปล่า
นั่นจักรยานยนต์ของแกฮะ อ๋อก็จอดไว้ริมทางเนอะ
เมาไม่ขับฮะหลับข้างทางดีกว่า ก็ก็ทำถูกไหม
นี่คือชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กัน
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูด้วยนะครับถนนสุขุมวิทย์หน้าเซเว่นฮะ
ข้างโรงเรียนบำรุงศิษย์ศึกษานะครับที่สัตหีบชนบุรีนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะเมาหลับอยู่นะครับชาวบ้านบอกว่ากลัวอันตรายด้วยแหละ
ใช่ พยายามไปปลุกหลายรอบแล้วให้ตื่นกลับบ้านแกก็ไม่ลุกนะครับ
ก็เลยช่วยก็คือทีแรกเนี่ยอยู่ข้างล่างถนนเลยนะ นอนกับพื้นแบบนี้
อ่าก็เลยเอาขึ้นมาบนฟุตบาทหน่อยนะครับ ก็ไปไปมามาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ก็ถามกันจนได้ความอะนะแกบอกว่าไปฉลองปีใหม่ข้ามปีที่บ้านเพื่อนมานะครับ
อ่าก็ทีแรกว่าจะขับให้ถึงบ้านก็ไม่ไหว นอนตรงนี้ดีกว่าอะไรประมาณอย่างเนี้ย ค่ะ
เดี๋ยวจะมีตอนที่กันลุกขึ้นไปอะแล้วก็ไปอยู่ที่รถอะ ค่ะ
ที่จักรยานยนต์อะนี่ฮะลุกขึ้นมาแล้วคุณคิดว่าเขาจะขี่กลับบ้านใหม่ไหม
แต่ก็เดินตรงไม่ตรงแล้วกำลังจะบอกว่าเดินตรงอยู่นะอ้าวไม่ตรงแล้ว ไม่ไหวหรอก
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปนั่งที่ที่รถเขาเลย อันนี้ตัดสินใจอยู่เหรอคะ?

คือถ้าเรารอนะรอจนแกลุก ไปขี่จักรยานยนต์เนี่ย นั่งพักก่อน
คุณต้องเพิ่มเวลาให้ผมอีก นี่จะไปแล้วจะไปแล้ว พักเหนื่อยพักเหนื่อย
ยังไง สรุปแล้วก็ไม่ไหวฮะ แกก็ลงมาแล้วแกก็มานอนอยู่ ยังไงดี
แต่ดีแล้วล่ะครับสภาพนี้ผมว่าก็อย่าฝืนขี่เลย
คือเอาจริงนะคะบอกว่าไปฉลองปีใหม่บ้านเพื่อนใช่ไหม ครับ
นอนบ้านเพื่อนเถอะ เออ อ้าว